คุณผู้ชมพระเอกหนุ่มหล่อขั้นเทพอย่างมาริโอ

งานนี้หลายคนก็มาร่วมปกป้องมาริโอกัน

หน้าตาก็เป๊ะปังหล่อละมุนไม่แพ้ใคร

เราก็น้อยว่าเออโอ้เขาจะน้อยหรือเปล่า

ริโอบอกว่าเอาจริงพี่ผมก็น้อยใจเหมือนกัน

พี่ช่วงนั้นผมอาจจะบวมโซเดียมก็ได้นะ
ด้วยชุดเสื้อผ้าเนี่ยไซส์มันเล็กมันอาจจะดูแน่นนะ

จะดูแลตัวเองให้ดีขึ้นแล้วกันเนาะ
ไปฟังเสียงมาริโอคนหล่อกันหน่อยจ้า
ไม่ซีเรียสครับแต่ก็แอบเสียใจนิดนึงครับ
เพราะว่าบางทีคนเราอาจจะบวมผงชูรสหรือเปล่า
โซเดียมมันเยอะอะไรอย่างนี้พอเขาถ่ายอย่างนี้

แต่ว่าผมก็ไม่ได้ปฏิเสธคือเขาก็แบบ

อาจจะชุดวันนั้นที่ใส่อาจจะอยากใส่ชุดเก่า

ใช่ครับผมก็ไม่อยากให้เขาออกตัวแรงนะแต่ว่า

พี่นักข่าวเราก็บอกแต่เจอตัวจริงก็หล่อนะ
ขุนพันสามติดตามด้วยนะ ฝากเลย

จริงคุณผู้ชมอย่าไปเม้นด้านลบเลยให้กำลัง ใจกันดีกว่าเนาะ ใช่อ๋ อ
โอ้ไม่น้อยลองมาทักเราสิโอ๊ยน้ำตาหยดแหมะเลยนะ